คุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมล่าสุดนะครับ
ตอนนี้ที่หน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ
มีการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อหรือระบอบพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับ
สำหรับคนที่มาในบริเวณนั้นนะครับ
ติดตามคุณจีรยุทธ์บุญชูนะครับรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาครับ

ครับคุณนัทพงศ์คุณวราพรครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ชัดเจนครับ ค่ะเชิญค่ะ
ครับสำหรับการชุมนุมที่บริเวณสกายวอล์กแยกประทุมวันนะครับ
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็เริ่มมีมวลชนทยอยเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมกันนะครับ
โดยจุดแรกที่มีการรวมตัวกันก็คือบริเวณหน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยจุดนี้นะครับจะได้มีการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อหรือระบอบพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
โดยมีกลุ่มมวลชนนะครับเดินทางเข้าไปลงชื่อกันเป็นจำนวนมากนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นมาร่วมชุมนุมกันบริเวณด้านบนของสกายวอล์กนะครับ
ในขณะที่บนสกายวอล์นะครับก่อนที่จะมีการเริ่มเริ่มการชุมนุมนะครับ
ก็มีทางเจ้าที่ตำรวจสนปทุมวันรวมถึงกองบังคับการตำรวจนครบานนะครับ
ได้นำแผงเหล็กมากั้นทางเข้าออกเพื่อตั้งเป็นจุดคัดกรอง
ให้กับกลุ่มมวลชนที่จะเข้ามาร่วมชุมนุมนะครับ
และก่อนที่จะมีการตั้งเวทีปลาใสกันนะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ก็ได้ออกมาประกาศเตือนว่าการชุมนุมของมวลชนเนี่ยครับ
ผิดพรกรฉุกเฉินนะครับเนื่องจากกรุงเทพมหานครนะครับ
เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดไม่สามารถรวมตัวกันได้ห้าสิบคนขึ้นไปนะครับ
โดยถือว่าฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินแล้วก็ฝ่าฝืนการประกาศของผู้ว่าจังหวัดกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
โดยหลังจากที่ตำรวจได้มีการประกาศเตือนนะครับก็ได้ทยอยออกไปดูแลความเรียบร้อย
บริเวณอ่ารอบนอกของพื้นที่การชุมนุมนะครับ ซึ่งทางแกนนำนะครับ
ก็ได้เริ่มขึ้นปลาใสนะครับโดย อ่าข้อเรียกร้องนะครับ
มีทั้งหมดสามข้อเรียกร้องด้วยกันนะครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับ
รัฐธรรมนูญนะครับ สักครู่นะครับ รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนโดยการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ข้อสองนะครับตัดกลไกการสืบทอดอำนาจนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับ
รัฐธรรมนูลควรแก้ทุกหมวดทุกมาตรานะครับและนอกจากนี้นะครับ
ทาง แกนนำนะครับยังได้มีการประกาศบอกให้สื่อมวลชนรวมถึงมวลชนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับ
ปักหลักเฝ้ารอเพราะว่า ในช่วงค่ำนะครับ
จะมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าจะมีแกนนำคนสำคัญมาร่วมปราศัยด้วยครับ
ค่ะ ครับ คุณจิรยุทธ์ครับ ครับผม ครับผมตอนนี้เรื่องของผู้ชุมนุมเป็นยังไงบ้างฮะ
มีการตรวจคัดกรองเรื่องของโควิดสิบเก้าไหมครับเพราะว่าดูแล้วคนเยอะเหมือนกันนะฮะ
คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ
ตำรวจได้มีการนำแผงเหล็กมากั้นทางเข้าออกเพื่อให้มวลชนนะครับ
เข้าออกทางเดียวเพราะว่าตำรวจจะได้ตั้งจุดตรงนั้นเป็นจุดคัดกรอง
สำหรับมวลชนที่จะเข้ามาร่วมชุมนุมบนสกายวอล์คครับ ครับ ค่ะ
แล้วมีแนวโน้มว่าจะชุมนุมต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนไหมฮะ
เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เขาวางเป้าหมายเอาไว้เหมือนกัน
จนถึงตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ยินการประกาศจากแกนนำที่ขึ้นปลาใสนะครับ
ว่าการชุมนุมในวันนี้จะมีการยุติกี่โมงครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูนะครับรายงานสดทางโทรศัพท์มาจากสกายวอล์กปทุมธานีฮะ
ค่ะ เดี๋ยวความคืบหน้าเรายังเกาะติดอยู่นะคะ
ไทยรัฐนิวโชว์ก็จะรายงานความเคลื่อนไหว

รายงานสดนะฮะมาจากแยกปฐุมวันครับ